มีผู้ประกอบการรถยนต์ให้เช่าในพื้นที่พัทยาร้องเรียน
ขอความช่วยเหลือมาอย่างไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยระบุว่าให้เช่ารถยนต์ไปรวมกันกว่า ห้าสิบ คัน
แต่ว่าดูเหมือนว่าจะถูกคนที่เช่านั้นเอาไปปล่อยจำนำต่อ

ผู้ประกอบการรถยนต์ให้เช่าและเจ้าของรถยนต์กว่า สิบ คัน
ในพื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีเดินทางมารวมตัวกัน
สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง
หลังให้เช่ารถยนต์ไปกว่า ห้าสิบ คัน
แล้วสงสัยว่าถูกหลอกนำรถไปจำนำต่อ
จอดอยู่ในกรุงเทพมหานครพื้นที่สน.ลาดกระบัง

และชุดสืบสวนจากศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์
และรถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อเข้าตรวจสอบและดำเนินคดี
นายสุเนธเขียวละอหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์ให้เช่า
เปิดเผยว่าประกอบกิจการให้เช่ารถยนต์มากว่า ยี่สิบ ปี
โดยเมื่อช่วงสามเดือนที่แล้วได้มีนายสมเจต
ซึ่งเป็นคนรู้จักกันมาขอเช่ารถ
โดยอ้างว่าจะนำไปให้บริษัททัวร์
และนักท่องเที่ยวชาวจีนเช่าต่อ
ซึ่งการรับรถแต่ละครั้งจะทยอยรับ
ครั้งละ หนึ่งถึงสอง คัน ระยะเวลาเช่า หนึ่งถึงสอง เดือน
รวมนายสุเนธให้เช่ารถไปทั้งหมด สามสิบสาม คัน
และของผู้เช่ารายอื่นอีก ยี่สิบเอ็ด คัน

คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
ต่อมารู้สึกเอกใจว่าระยะสองเดือนหลัง
พบว่ารถจอดนิ่งไม่ได้ขยับไปไหน
ไม่มีการใช้ตามที่ระบุในสัญญา
เกรงว่าจะถูกหลอกนำรถไปจำนำ
เก็บไว้ในโกดังกระจายตามพื้นที่ต่าง
รอชำแหละและขายส่งต่อ
นอกจากรถยนต์สี่คันที่พบในพื้นที่สน.ลาดกระบังแล้ว

ถูกนำไปจอดในพื้นที่ต่างๆ
เช่นซอยกรุงเทพกรีธา ยี่สิบสอง ย่านประเวศ ยี่สิบ คัน

และในจังหวัดลบบุรีอีกสามคัน

คือรู้จักกันก็ในระดับหนึ่ง
คือเขามาขอเช่าว่าเอาไปให้คนจีนเช่า
ตอนแรกเราไปเราก็เจอแต่คนจีนคนจีนประมาณสัก
ครึ่งประมาณสักเดือนหนึ่ง

รถมันเริ่มมาเยอะเราก็ผิดสังเกต
ใช่ไหมแล้วรถทุกคันที่ปล่อยเช่ามา

คือหนึ่งเดือนสองเดือนรถไม่มีการขยับ

พอมีการขยับปุ๊บเราก็มาเช็คจี
เราก็ขับมาเช็คจีแต่จีเราอะทำงานอยู่

ตำแหน่งรถตำแหน่งรถอยู่แต่ตัวรถไม่มี
ขณะที่นายสมเจตผู้เช่ารถต่อจากนายสุเนธบอกว่า
ได้นำรถที่เช่ามาไปปล่อยเช่าต่อให้กับนางอีฟ
ซึ่งอ้างว่าจะนำรถไปให้นักท่องเที่ยวชาวจีน
และบริษัทถั่วเช่าต่อจึงไว้ใจ
โดยยืนยันว่าไม่เคยรู้ว่านางอีฟ
จะนำรถไปจำนำต่ออีกทอด
ประธานในการทำ อะไรท่าเรือ แล้วก็เอารถมาถ่ายเทของ แล้วก็ถ่ายส่งงานอะไรพวกนี้ ใช่ไหมล่ะต้องการรถ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้เราเข้าไปดูโกดังอะไรได้ตั้งแต่เอามาเริ่มทีแรกแล้ว ไม่ได้บอกว่าในในคำพูดแรกไม่ได้ว่าเขาจะเอามาจำนะ ไม่มีถ้าถ้ารู้ว่ารถมาจำเราจะปล่อยมาทำไม เพราะว่าผมก็

และได้เรียกในหน้าทั้งหมดที่เช่ารถยนต์ไปปล่อยเช่าต่อ

เนื่องจากต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับว่ารู้เห็นในการจำนำรถ
เพื่อสืบหาต้นเรื่องว่าฝ่ายใดที่เป็นขบวนการ
ในการหลอกเช่ารถยนต์ไปจำนำในครั้งนี้
โดยมีการสันนิษฐานไว้สองกรณี
คือเจ้าของรถกับนายหน้ามีการรู้เห็นกัน

โดยในหน้าได้นำรถมาจำนำกับนายทุนเพียงลำพัง
ซึ่งแต่ละกรณีก็ต้องดูเป็นรายบุคคลไป
ว่าจะแจ้งความและเรียกร้องค่าเสียหาย

และต้องสืบสวนหาว่าขบวนการนี้

เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ผู้ประกอบการเช่ารถยนต์ต่อไป